คะเส้นทางสู่จักรวาลนะคะไปความมงสามค่ะ

คราวนี้แถลงยิ่งใหญ่มากนะคะแล้วก็แถลงไปสดร้อนเมื่อเช้านี้เองค่ะ
พร้อมเปิดตัวพันธมิตรที่เข้ามาซัพพอร์ตมากมายค่ะ
พี่ปุ้ยพี่นะนะหัวเรือใหญ่การันตีปีนี้จัดเต็ม
กติกาใหม่ลุ้นและสนุกแน่นอนค่ะ
สาวเริ่มสมัครออนไลน์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
รายละเอียดติดตามได้ทางเพจหลักของกองประกวดได้เลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะทั้งคู่ยังชี้แจงถึงประเด็นหุ้นส่วนแตกคอกัน

ยังไงคะ พี่ตีแมทชิ่งชิ่งไปแล้วคุณผู้ชม

จริงหรือไม่ไปฟังสัมภาษณ์กันค่ะ
พี่ตีพี่ตีก็ เห็นกระซิบถามพี่ตีก็ยังอยู่เนี่ยนะคะ เห็นกระซิบถามอยู่
วันนี้คือตอนนี้พี่ตีไปทำหนังเตรียมทำซีรีส์วาย

ขี้เกียจดราม่าให้มาถามเยอะ

แต่ว่าบริบทมันหลายอย่าง
พี่ตีไปทำซีรีส์อยู่คุณผู้ชมนะคะ
ส่วนเรื่องนางงามเจ้าของมงกุฎปีที่ผ่านมาค่ะ

ก็เพิ่งออกมาชี้แจงดราม่ามากมายค่ะ
ทั้งที่บอกว่าเป็นนางงามไร้วินัย

แล้วมีปัญหาผลประโยชน์กับทาง ที พี เอ็น

ทั้งหมดนี้ค่ะฟ้าใสยืนยันว่า
ไม่มีเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเลยนะคะ

กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้หนูผ่านอะไรมาเยอะมาก
กว่าจะประกวดทุกเวที
ท็อปสามในประเทศไทยทุกเวทีที่ประกวดมา

หนูเชื่อว่าต้องเป็นคนที่มีวินัยเท่านั้นนะคะ

ก้าวก็คือหนูตั้งใจมากทุกคนที่ตามหนูตั้งแต่ต้น

ดังนั้นหนูเชื่อว่าหนูต้องทำเต็มที่อยู่แล้ว

เราก็สามารถคว้า top ห้ามาได้
ไม่ว่าจะประกวดแบบเวทีไหนก็ตาม

ซึ่งแน่นอนเวทีนี้ก็ไม่ต่างกันนะคะ
ของรางวัลอันนี้อยากจะให้ไปถามผู้ใหญ่ดีกว่าค่ะ

หน้าที่สุดท้ายคืออำลาตำแหน่งก็ตื่นเต้นมาก

ถูกต้องนะคะต้องบอกว่าวงการนางงามคึกคักมากคุณผู้ชม